พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมสารสัมพันธ์คนไทยในจังหวัดชายแดนภาคใต้
สังคมหลากหลายวัฒนธรรมเพื่อการพัฒนาและแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
โดยมีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน โต๊ะอิหม่าม ชาวมุสลิม และชาวจีนจากประเทศมาเลเซียเข้าร่วมกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน
กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อสร้างความเข้าใจและเชื่อมั่นให้กับชาวไทยเชื้อสายจีน
พัฒนาและแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จัดขึ้นต่อเนื่องทุกปี
เพื่อเปิดโอกาสให้ชาวไทยเชื้อสายจีนพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
เพื่อนำข้อมูลปรับใช้ให้เกิดสันติสุขในพื้นที่
โดยเฉพาะอำเภอเบตงซึ่งเป็นอำเภอที่มีความสำคัญด้านการท่องเที่ยว
ที่ได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ
สามารถที่จะเปิดพื้นที่แล้วก็สร้างรายได้
ซึ่งบรรยากาศภายในงานมีการใช้ทั้งภาษาจีนสลับกับภาษาไทยด้วย